พูดถึงเรื่องเกาะกลางถนนค่ะคุณผู้ชมค่ะอ่าฮะ
บางที่เนี่ยคือต้นไม้มันขึ้นรก
ทั้งต้นกระถิ่นเอ่ยต้นตะไคร้เอ่ย
คราวนี้เดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยค่ะ

เห็นว่าเกาะกลางเนี่ยมันมีต้นไม้ขึ้นรกแบบนี้ใช่ไหม
รองนายกเทศไม่สั่งใครเลยนะ
ลงมือตัดเองเลยค่ะ

นี่คือรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่

ท่านท่านไม่สั่งการใครเลยนะคะ
ซึ่งต้นไม้เนี่ยมันขึ้นสูง
อยู่ที่เกาะกลางถนนห้วยแก้ว

ชาวบ้านเขาก็บอกว่าโอ้มันรกจังเลยเนี่ย
จะมาเก็บกระถิ่นเป็นพืชผักสวนครัว
แล้วก็มีคนถ่ายภาพนี้ไปโพสต์

เมื่อวานนี้รองนายกเทศก็เลยคงทนไม่ไหวค่ะ
รองนัชชูเดชวิริยดิหลกธรรม

หยิบกันไกลมาตัดเองเลย
แล้วก็บอกว่าแจ้งผู้รับเหมาไปแล้ว
แต่ว่าเอาจริงกว่าผู้รับเหมาจะมา
มันรอไม่ไหวแล้วมันไม่สบายใจเรื่องความไม่เรียบร้อย
เดี๋ยวจะเสียภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยว
ผมก็เลยมาลงมือตัดต้นไม้เอง
แล้วก็เลยถามว่าท่านรองคะ
แล้วจะตัดให้มันเกลี้ยงเลยไหมให้มันเตียนเลยไหม
บอกอ๋อไม่ส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวจะให้ผู้รับเหมา
เขามาเก็บงานมาเก็บความเรียบร้อยต่อ
คือผมมาตัดเป็นตัวอย่างเท่านั้นแหละเออนะฮะ
ผู้รับเหมาจะได้รู้ว่าถึงขนาดผมต้องลงมือทำเองแล้ว
ใช่ค่ะแต่ส่วนที่ตัดไปหลักก็คือส่วนที่มันยื่นออกมา
เห็นไหมมันล้ำมาในส่วนพื้นถนน
ท่านก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายแล้วบางทีมันสูงมันก็บดบังด้วยนะคะ
ทีนี้ท่านบอกว่าถนนเส้นนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการ
เรื่องของการตัดแต่งต้นไม้บนเกาะกลาง
ผู้รับเหมาเนี่ยเขาดำเนินการมาก่อนหน้านี้ สองถึงสาม วันแล้ว
แต่อาจจะดำเนินการมายังไม่ถึงจุดตรงนี้
จุดที่คนไปแชร์กันในโลกโซเชียลแล้วก็เป็นปัญหา
เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไปที่เชียงใหม่
รู้ดีว่าถนนห้วยแก้วเนี่ยระยะทางมันยาวแล้วรถมันเยอะ
ดังนั้นคนงานเขาต้องปฏิบัติงานช่วงที่รถมันไม่เยอะ
ประกอบกับช่วงที่ผ่านมาฝนก็ตกต่อเนื่องด้วย

แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะทางด้านรองนายกเทศมนตรีบอกว่า
อีก สองถึงสาม วันเนี่ยน่าจะดำเนินการให้แล้วเสร็จ

ว่าคุณต้องมาดำเนินการอย่างเร่งด่วนเลยนะ
ไม่อยากให้เมืองเชียงใหม่มันเสื่อมเสียไปมากกว่านี้
เรื่องเกี่ยวกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยว

ใช่ค่ะนอกจากนี้ท่านก็ขอบคุณชาวเชียงใหม่
ที่ช่วยกันช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแล
เห็นอะไรที่มันไม่เหมาะเห็นอะไรที่มันไม่งาม
ก็มีการแจ้งกันแล้วก็บอกนะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าชาวเชียงใหม่อยากให้ปรับปรุงพวกภูมิทัศน์
ตรงจุดไหนอีกแจ้งมาได้เลย
ทางเทศบาลเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะแก้ไขให้ทันทีนะคะ
ช่วงนี้ต้องดูแลนะเพราะว่าฝนมันตกให้
กิ่งกระถิ่นอะไรมันขึ้นเร็วพวกวัชพืชมันขึ้นเร็วนะครับ